เอ้ามีอีกสองเหตุการณ์นะฮะในโลกโซเชียลคุณผู้ชมเป็นความมักง่ายของคนขับรถตู้
ไปชมภาพกันก่อนครับ ดูนะฮะ นี่เลยครับ แม่
เห็นไหมฮะมันคืออะไรมันห้ามอยู่แล้วนี่ เนี่ยเราวงเส้นทะแยงสีเหลืองไว้ให้เลย
จู่จู่ก็ออกมาอย่างเงี้ยครับ คือสิ่งที่คุณทำนั้นผิดด้วยประการทั้งปวงค่ะ
ตอนแรกเนี่ยจอดอยู่ที่ไหลทางด้านซ้ายจู่ก็ตัดเข้าไปอย่างนี้
ต้องการจะกลับรถหน้าตาเฉยครับไม่สนใจโลกไม่แคร์อะไรทั้งนั้น
ทำให้กระบะที่เขาขับมาติดกล้องเขาก็ต้องเบรกกระทันหัน
ยังเคราะห์ดีนะไม่ได้ชนก็เบรกทันนะครับถ้าสังเกตดีดีที่ละวงเห็นเห็นไหมฮะ
ตรงนี้เป็นเครื่องหมายเส้นทึบเปรียบเสมือนเกาะกลางถนนห้ามกลับรถห้ามแซงห้ามทับ
แต่รถตู้คนนี้ก็มักง่ายแหละครับเอาสะดวกก็เกือบจะทำให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ
อีกคลิปหนึ่งมักง่ายเหมือนกันครับไปดูรถกระบะคันนี้หน่อย โอ้โหเอาอีกแล้วนะ นี่
สุดท้ายคนขับมาถูกทางต้องหลบนะฮะนะครับเป็นความมักง่ายของกระบาดสีขาว
คันนี้ที่ขับแซงทำให้รถที่ติดกล้องคันนี้ขับมาต้องหลบที่ไหลทางจะชนอยู่แล้วครับ
ทำให้คนที่ขับรถมาก็โมโหแหละครับแล้วกลับรถตามไปนะตามไปหากระบะคันนี้
แม้ว่าในรถจะมีเสียงเมียมาด้วยคือคอยห้ามแต่ว่าคนขับคือฝ่ายสามีคือโมโหอะ
อยากจะเอาเรื่องตามไปเอาไปฟังในคลิปหน่อยนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกผมวาด
จะถึงบ้านอยู่แล้ว ขอหน่อย
ไม่เอา หนูว่ามึงเป็นอย่างเงี้ย ไม่ จะจอดไหม อ๋อ แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว แป๊บหนึ่ง
ชีวิตมาเสี่ยงกับคนแบบนี้เหรอ ช่างเขาเหอะ
เนี่ยมันเพราะอย่างเงี้ยมันถึงได้ทะเลาะกันไปไป เออ

ดูสิฮะ อยากให้ฟังคุณผู้หญิงไว้ให้ดีๆนะคะเขาพูดถูกแล้ว
ทะเลาะกันอย่างนี้ไร้สาระจริง
จริงเขาอุตส่าห์ขู่นะว่าจะจอดไหมจะจอดอย่าเอาไปแลก
เขาพูดถูกเลยนะเอามาแลกกับคนแบบนี้เหรอจะแลกเหรอ
นี่กลับรถไปตามเร่งเครื่องไปปาดแล้วก็จอดเลยอะ
คือแบบแต่ถ้าเกิดเขาเกิดไม่ได้เป็นคนดีแล้วเขามีปืนมีมีดขึ้นมา

ทีนี้พอลงจากรถไปสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็กลับขึ้นรถมา
ผู้หญิงถามว่าเป็นยังไงบ้างอะก็คือก็ไม่มีอะไรก็แยกย้ายกันไปแหละ
ไม่อยากให้มีเรื่องระบานปลายก็เป็นการเอาคืนกันนิดหน่อย
รู้สึกว่าคนกระบะคันแรกอะนะคะ ใช่แล้วก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกแล้วกัน
ก็ตักเตือนกันไป แหมถึงขั้นปาดหน้าตักเตือนกันเลยทีเดียว